ช่วงนี้เราขอกลับไปดูความคืบหน้าล่าสุดในพื้นที่กันหน่อย
เพราะว่าตำรวจเองก็ลงพื้นที่ไปเกือบหมดแล้ว
ติดตามพร้อมกันกับคุณภูริพัฒน์บุญนินครับ
รายงานสดเข้ามาจากในพื้นที่ครับ

คุณทัศนัยคุณวราพรครับจนถึงขณะนี้หากนับตั้งแต่ช่วงเวลาที่เกิดเหตุประมาณเที่ยงกว่านี่ก็คือประมาณห้า หก ห้าโมงครึ่งนะครับคุณผู้ชมยังไม่สามารถที่จะเคลื่อนย้ายศพของเด็กที่อยู่ภายในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กตำบลอุทัยได้เนื่องจากทางตอนนี้ตำรวจพิสูจน์หลักฐานและทางหน่วยแพทย์นั้นยังอยู่ระหว่างการ

เคลื่อนย้ายศพของน้องทั้งหมดอยู่ ด้านใน เพื่อที่จะใส่รถของมูลที่ร่วมตันยูเป็นรถสิบล้อใหญ่คุณผู้ชมครับที่จะ เคลื่อนศพน้องไปที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์จังหวัดขอนแก่น ตอนนี้การวางแผนก็จะเคลื่อนศพอะไรไงแล้วนะตอนนี้โดยตอนนี้ก็ยังเห็นนะครับว่าจากภาพเห็นทางหน่วยแพทย์ นั้นอยู่ พิสูจน์ภายในอยู่เช่น
บินด่วนโดยเฮลิคอปเตอร์มาที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กตำบลอุทัยคุณผู้ชมครับ
ผมได้พูดคุยกับพบตรท่านขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ก็บอกนะคะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคาดว่าตัวของคนร้ายก็คือ
สิบตำรวจเอกปัญญาคำราบนั้นน่าจะเกิดจากอาการคุ้มคลั่งที่เกิดจากการยาเสพติด
โดยตัวของสิบตำรวจเอกปัญญานั้นถูกไล่ออกจากราชการไป
ตั้งแต่เดือนมกราคมตั้งแต่ปีที่แล้วครับ
เวลาได้ประมาณหนึ่งปีที่ถูกไล่ออกจากราชการไปและตอนนี้อยู่ระหว่างการขึ้นศาลเรื่องของ
ที่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนั่นเองซึ่งน่าจะมาจากความแค้นที่ถูกไล่ออกจากราชการ
และจะถูกดำเนินคดีนั่นเองซึ่งตอนนี้ถ้าคุณผู้ชมเห็นในขณะนี้
ก็จะเป็นครูที่อยู่ในเหตุการณ์ซึ่งไม่สามารถที่จะช่วยเหลือเด็กที่อยู่ด้านในได้
เนื่องจากว่าตัวของคนร้ายนั้น ได้ พยายามที่จะพังประตูเข้าไปโดยครูนั้นล็อกประตูไว้แล้ว
นั่นเองนะฮะซึ่งหนึ่งในนั้นคุณผู้ชมครับต้องเรียกว่าได้ว่า
นาทีหนีตายของครูด้วยเช่นเดียวกันซึ่งครูนั้นพอคนร้ายออกมา
คนร้ายพยายามที่จะใส่แมกกาซีนเข้าไปเพิ่มเติมครูนั้นเข้าไปสวัสดีเนื่องจาก
เป็นผู้ปกครองมารับนมปกติแต่ไม่ใช่แต่เป็นคนร้ายที่ก่อเหตุยิงนั่นเองเพราะครูเห็น
คนร้ายใส่แมกกาซีนก็รีบวิ่งออกไปทันที
โดยตอนนี้คุณผู้ชมอย่างที่บอกไปครับอยู่ระหว่างการเตรียมการที่จะ
ลื่อนย้ายร่างของผู้เสียชีวิตทั้งหมดซึ่งส่วนใหญ่อยู่ภายในศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก
ผมได้รับคำยืนยันแบบนี้คุณผู้ชมครับ เด็กที่เสียชีวิตส่วนใหญ่
ไม่ได้เสียชีวิตจากการถูกยิงแต่เสียชีวิตจากการที่ถูกคนร้ายนั้น
ใช้มีดแทงแล้วก็ปาดคอทำให้เด็กนั้นเสียชีวิต
ซึ่งณตอนนี้ทางตำรวจพิสูจน์หลักฐานรวมไปถึงทีมแพทย์
ยังอยู่ระหว่างการตรวจพิสูจน์อยู่
คุณผู้ชมครับตอนนี้ผู้ประชาการตำรวจแห่งชาตินั้น
อยู่ระหว่างการประชุมเตรียมความพร้อมเพื่อที่จะแถลงข่าว
ในช่วงเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาคือความคืบหน้าล่าสุดหากเป็นอย่างไรแล้ว ผม จะรายงาน คืบหน้า ล่าสุดหากเป็นอย่างไรแล้วผมจะรายงานกลับไปยังส
ถานีครับ คุณภูริพัฒน์ได้ยินสัญญาณผมกับคุณกระเต็นใช่ไหมฮะ

ตอนนี้ในจุดเกิดเหตุแสดงว่ายังไม่ได้มีการนำศพของผู้เสียชีวิตออกมาได้เลยถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องครับศพทั้งหมดที่อยู่ที่นี่ประมาณยี่สิบสี่ศพ
เป็นศพของเด็กสองศพแล้วก็เป็นศพของผู้ใหญ่ซึ่งเป็นครูทั้งสองศพยังไม่สามารถที่จะเคลื่อนย้ายได้คุณทัศนัยครับ
เพราะว่าศพค่อนข้างเยอะและอยู่ระหว่างการตรวจพิสูจน์อยู่ครับ
ครับตอนนี้ท่านผบตรกำลังจะลงไปในพื้นที่แล้วแล้วก็จะมีการแถลงข่าวด้วยเห็นเห็นรายงานมาแบบนั้นถูกต้องฮะ
ผบตรมาถึงเมื่อสักประมาณสามสิบนาทีที่ผ่านมาครับแล้วผมได้เข้าไปพูดคุยท่านผบก็ยืนยันว่าจะมีการแถลงข่าวในช่วงเวลาประมาณหกโมงเย็นของวันนี้

บอกว่าขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วย
โดยตัวของสิบตำรวจเอกปัญญานั้น
เกิดจากการถูกคุ้มคลั่งยาและเกิดจากการถูกไล่ออกจากราชการ
ทำให้เกิดความแค้นและมาก่อเหตุครั้งนี้ครับ
คือตอนนี้ตัวเลขของผู้เสียชีวิตเหมือนจะไม่นิ่ง
บางรายงานบอกสามสิบหกบางรายงานบอกสามสิบ
ตอนนี้ในพื้นที่นิ่งหรือยังครับในส่วนของตัวเลขผู้เสียชีวิตกับผู้บาดเจ็บ
ตัวเลขของผู้เสียชีวิตนั้นผมได้รับคำยืนยันจากทางสาธารณสุขจังหวัด
นครขออภัยครับหนองบัวลำพูยืนยันนะครับว่า
ตัวเลขตอนนี้เสียชีวิตที่สามสิบแปดราย
หนองบัวลำพูนั้นเพียงพอแล้วถ้าหากว่าต้องการ
แล้วก็จะประชาสัมพันธ์ให้ขอรับบริจาคเพิ่มเติมนั่นเองครับ

กลายเป็นสามสิบแปดนะตอนนี้นะครับ ค่ะ
ในส่วนของผู้บาดเจ็บมีมีเพิ่มเติมไหมครับ

เนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยมีคนบาดเจ็บแล้วก็สาหัสเนี่ยค่อนข้างมาก
ทางเจ้าหน้าที่นั้นอยู่ระหว่างการช่วยเหลืออยู่ครับ
ค่ะ ค่ะ เอาละค่ะ ขอบคุณมากค่ะ คุณภูริพัฒน์ค่ะ
ครับโอ้โหนี่เป็นเป็นรายงานล่าสุดเดี๋ยว
ถ้าเกิดมีความคืบหน้าเดี๋ยวจะกลับไปที่คุณภูริพัฒน์นิดนึง
ใช่ค่ะ หกโมงเย็นนะคะที่ผบตรจะแถลง นะฮะ
ตอนนี้อยู่ในพื้นที่แล้วแล้วก็กำลังประชุม
กับเจ้าหน้าที่ในพื้นที่อยู่นะคะ